เออกินปกตินี่กินจานเล็กจาน

แต่ต้องกินเยอะเพื่อกินเพื่อคุณลูก
แต่ว่าคราวนี้ในจานเดียวก็เอาไม่อยู่
ต้องไปกินแบบจานยักษ์ถาดใหญ่
คุณผู้ชมดิฉันมีร้านหนึ่งแนะนำอยู่ที่ชนบุรี
เป็นกระเพราถาดยักษ์

พอซูมออกมาแล้วใหญ่จริง โอ้ถ่านยักษ์จริงเลย ยังไงล่ะคุณ
มันจะดูยักษ์ดูใหญ่ซะหน่อยเนี่ยนะ
เป็นเมนูที่อ่าคุ้นเคยกันดีกะเพราถูกไหมคะ แต่ที่นี่เนี่ยพิเศษตรงที่จัดมาใส่ถาดใหญ่ๆยักษ์ๆเลย ถูกต้อง
เขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเพิ่งกลับมาเปิดร้านไม่นาน
โดยได้ไอเดียเรื่องการใช้ถาดมาจากถาดขนมสมัยก่อนที่มีเยอะ
ก็เลยทำไมจะต้องใส่แต่ขนมล่ะ
เออใส่กะเพราแบบนี้ไปเลย
เรามีเนี่ยถาดของยายอยู่เต็มเลยเมื่อก่อน
เตียกับแม่เนี่ยจะมีถาดทำขนมอยู่เยอะ
แล้วก็เราลองเอามาอแดปทำกันไหมว่า
เราทำกะเพราเราทำกะเพราเนี่ยแล้วเราใส่ถาดอันเนี้ย
แบบเราขายความแปลกขายความไม่เหมือนใคร
เพราะว่าถ้าใส่จานธรรมดาก็จะเหมือนร้านทั่วไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราไม่ใช่ว่าใส่ถ่านแล้วปริมาณน้อย

แล้วก็มะเขาแล้วก็ที่เราผัดเราก็ใส่เครื่องเต็มที่ค่ะ

แล้วก็ที่เราผัดเราก็ใส่เครื่องเต็มเต็ม
คุ้มค่ะถามว่าคุ้มไหมมัน
ได้กำไรมันได้ค่ะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เยอะเท่ากับแบบว่าเอออย่างร้านอื่นเขาอาจจะให้น้อยกำไรเขาอาจจะเยอะกว่าแต่เราก็แบบว่าให้ลูกค้าได้อิ่ม
อิ่มเราก็กำไรด้วยก็ก็เหมือนครึ่งครึ่งอะค่ะ
นี่ไงพอได้เห็นลูกค้าอิ่มแล้วก็สุขใจแล้ว

ใช่แน่นอนอยู่ที่ทำให้ลูกค้ามีความสุขอิ่มท้องอิ่มใจก็มีความสุข
เนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ครัวเลยไปดูเลยว่าเขาใช้กันวัตถุดิบเยอะแค่ไหน
อย่างหมูบดเนี่ยคุณครึ่งกิโลกรัม

หมูบดครึ่งกิโลห้าร้อยปกติเนี่ยเรากินร้อยกรัมกินขีดหนึ่งสองขีดก็แน่นแล้วนะ
นี่คือครึ่งกิโลคุณผู้ชม
แล้วก็ข้าวถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งไข่ดาวสี่ฟอง

ก็แหมนานทีกินกันแบบชวนกันมาหลายคนไง

คือถาดใหญ่เนี่ยสักสี่ห้าคน

อ่านกันก็เหลือคนละสี่สิบห้าสิบไงเบา
เออแต่ว่าพอมาเป็นจานใหญ่บางทีย่างกันกิน

นี่ไงกระเพราภูเขากะเพราอินดี้

แต่ว่าใครไม่สู้ไม่สู้ถาดใหญ่เขาก็มีถาดเล็ก
เริ่ม สามสิบห้า บาทนะคุณชนะ
ก็เลือกสรรเอาตามพอใจตามกระเพาะที่เรามีนะ
แต่ไม่ได้มีแค่นี้ยังมีกะเพราหมูกรอบมีกะเพราเป็ดด้วย
ถ้าเป็นกระเพราหมูกรอบกับกะเพราเป็ดเนี่ยสองร้อยห้าสิบ
ถ้าเป็นทะเลยกทะเลมาเลยนะกุ้งหอยปูปลา

ไม่ต้องอันนั้นมันกินได้ไหมล่ะ เออ อ๋อเหรอ
เอาแค่แบบสัตว์ทะเลก็พอก็จะสักสามร้อยบาท
แต่ถ้าคุณชนะสามารถกินได้คนเดียวถาดใหญ่สองร้อยบาท
กินหมดเลยนะที่เขากินกันสี่ห้าคนคุณกินคนเดียวฟรี

เอาแล้วเดี๋ยว เจอกันกระเพ ราอินดี้ใช่ไหม? เออ
เพราภูเขากระเพราอินดี้มาลองกันดูสักตั้งหนึ่งนะ

ส่วนใครอยากจะไปทานบอกที่กันหน่อยว่าอยู่ไหน
อยู่ในซอยบุญล้ำออกซิเจนหมู่เก้า
แยกเข้าถนนจากถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีค่ะ

ข้ามทางรถไฟไปประมาณสองร้อยเมตรเจอป้ายร้าน

เข้าไปเลยไม่คิดเลยดิฉันกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่ง

มันแบบรสชาติจัดจ้านนะกะเพรา
กลิ่นสมุนไพรนี่มันเตะจมูกเหลือเกิน
ถูกต้องโอ้โหแถวนั้นนี่ใครที่อยู่ใกล้ร้านนี่ก็
ตามกันไปสามบ้านสี่บ้านผัดกะเพรากัน

มันต้องมีกลิ่นนะคุณมันถึงจะเรียกว่ากะเพรา